ติดตามข่าวสารจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
ก็ยังคงมีประเด็นหลากหลายประเด็นให้ติดตามค่ะ
โดยเฉพาะการเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการของนางองซานซูจีนะคะ

นายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีการเปิดธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
เพื่อต้อนรับนางองซานซูจีอย่างเป็นทางการ
เพื่อให้สมเกียรติของนางองซังซูจีนะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะรวมถึงได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ
พม่าเพื่อเป็นการแก้ปัญหาด้านแรงงานกันด้วยนะคะ
รวมถึงช่วงเย็นที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นเจ้าภาพ
ในการจัดเลี้ยงอาหารให้กับนางองซานซูจีด้วย
ติดตามบรรยากาศเหล่านี้ได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
ซึ่งรัฐบาลของทั้งสองประเทศครับตัดสินใจร่วมลงนามบันทึก
ข้อตกลงร่วมกันถึง สาม ฉบับ โดยมีเนื้อหาสำคัญไปที่การมุ่งเน้นการแก้ปัญหาแรงงานในอนาคตครับ นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐแห่งสาธารณรัฐสหภาพพม่า เดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก
นตรีตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยหาลือข้อราชการและร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ
ที่ทำเนียบรัฐบาล ซึ่งประเด็นสำคัญในวันนี้จะมี
พิธีลงนามความตกลงร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยกับพม่า
ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือความร่วมมือทางด้านแรงงาน
ที่จะมีการลงนามในข้อตกลงและบันทึกความเข้าใจจำนวนสามฉบับ
ประกอบด้วยความตกลงว่าด้วยการข้ามแดนระหว่างไทยกับพม่า
บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือทางด้านแรงงาน
และบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจ้างว่าด้วยการจ้างแรงงานครับ
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าไทยกับพม่าเห็นพ้องกันว่า
ภาคเอกชนไทยและแรงงานพม่าต่างต้องพึ่งพากัน
ที่ผ่านมารัฐบาลไทยให้การคุ้มครองและดูแลแรงงานพม่ามาเป็นอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลการศึกษาของบุตรหลาน
รวมไปถึงสิทธิของแรงงานที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายไทย
โดยในวันนี้ไทยเน้นย้ำและได้ให้ความช่วยเหลือ
เพื่อการพัฒนาไทยพม่าเป็นระยะเวลาสามปี
ผ่านการเดินหน้าโครงการต่างๆที่มีมูลค่ารวมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
โดยมุ่งเน้นไปที่การให้ความช่วยเหลือทางด้านการศึกษา สาธารณสุข และการเกษตร
เพื่อทำให้ทั้งสองประเทศพัฒนาไปพร้อมกัน
นอกจากนั้นทั้งสองประเทศยังได้ให้ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย
ที่จะมาบรื้อฟื้นกลไกการประชุมระดับรัฐบาลของทั้งสองฝ่าย
ให้กลับมาเดินหน้าอย่างต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่ง
นายกรัฐมนตรียังกล่าวอีกว่าพม่ากับไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตมากว่า หกสิบแปด ปี
เป็นเหมือนเพื่อนสนิทที่มีความสัมพันธ์กันมาช้านาน
และยินดีที่นางองซานเลือกเดินทางมาเยือนไทยเป็นประเทศแรกหลังจากที่ได้หลังจากที่ได้รับตำแหน่ง
นอกจากนั้นไทยยังพร้อมสนับสนุนกระบวนการสันติภาพในพม่าให้เกิดขึ้นด้วย
เราทั้งสองได้หารือเกี่ยวกับการสนับสนุนกระบวนการสันติภาพในเมียนมา
รวมทั้งการดูแลให้การศึกษาและการเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานของแรงงานเมียนมา
และพูดคุยถึงเรื่องผู้หลบผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมา ที่อยู่ในประเทศไทย
เราทั้งสองยินดีต่อกระบวนการปรองดองแห่งชาติในเมียนมาที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และเมื่อสถานการณ์ในเมียนมามีความพร้อม รัฐบาลของทั้งสองฝ่ายก็จะร่วมมือกันในการเตรียมการสำหรับการส่งกลับผู้หนีภัยการสู้รบกลับเมียนมา
เพื่อให้กระบวนการดังกล่าวเป็นไปอย่างยั่งยืน
ในระหว่างนี้ฝ่ายไทย ได้ขอให้ทางเมียนมาจัดคณะทำงานขึ้นมาหารือกับฝ่ายไทยเพื่อเตรียมการตรงนี้ต่อไป
และเมื่อช่วงสายวันนี้นางองซานซูจียังได้เดินทางไปปาฐกถาต่อนักศึกษามหาวิทยาลัยไทยที่กระทรวงการต่างประเทศ
โดยกล่าวย้ำถึงความสำคัญของการเชื่อมโยงในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะการเชื่อมโยงระหว่างผู้คนในการก้าวเดินไปข้างหน้าร่วมกัน
ต้องให้ความสำคัญไปที่เยาวชนซึ่งเป็นอนาคตของทั้งสองประเทศของภูมิภาคและของโลกด้วย
โดยย้ำนะครับว่าเยาวชนนั้นต้องมีการศึกษาและต้องเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ เพราะการศึกษาคือพื้นฐานของการพัฒนาที่ยั่งยืน
ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะครับยังได้กล่าวทิ้งท้ายอีกว่าทั้งสองประเทศนั้นยังคงต้องเดินหน้าพัฒนาและปฏิรูปสังคมให้เป็นประชาธิปไตยเพื่อความกินดีอยู่ดีของประชาชนของทั้งสองประเทศในอนาคตครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล